รักทะเล อันกว้างใหญ่ ไพศาล
รักท้องฟ้า โอ ลานสีสดใส
รักท้องทุ่ง ท้องนาดังดวงใจ
รักป่าเขา รำเนาไพรแสนสุนทร
รักพฤกษา รุกขชาติที่ดาดป่า
รักปักษา ร้องกู บนสิงคอ
รักอุทัย สว่างกลางอำพร
รักทั้งรัตติกรในนพดล
รักดาราส่องแสงสุขสว่
รักน้ำค้างหยาดมณีมีพอ
ทน
รักทั้งหมด

รักทั้งหมุนทั้งหมุนทั้งหมุน

รักทั้งหมุนทั้งหมุน

รักทั้งหมุนทั้งหมุน

ขอ

ว่างกลางอำพร

กรในนพ
ดล

นาส่องแส

สว่าง
รักน้ำค้าง

ผล
รักทั้งหมด ทั้ง

ที่ได้ยน

ย